จริงๆแล้วเกิดเกิดจากการศึกษานะครับที่ที่นานมากแล้ว
เพราะผมเชื่อว่าการการเมืองนะครับหรือว่าการบริหารประเทศ

ยิ่งโตมาเราได้มาทำธุรกิจเนี่ย

กลุ่มคนที่เขาต้องการ มุมมองใหม่ๆ

หรือว่าบางทีเนี่ยทางภาครัฐบริหารประเทศ

ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเป็นแบบนี้
เวลาโตมาก็จะอยากมีมีสิทธิ์เรียกร้อง มีสิทธิ์ที่จะเสนอแต่ไม่เคยได้รับเลยนะครับ
วันวันนี้เนี่ยผมมองว่า มีหลายพรรคมากที่เขาเปิดโอกาสนะครับให้แก่คนรุ่นใหม่ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น
เข้าไป เหมือน แสดงนโยบายเพื่อที่จะมาบริหารประเทศ
ก็เลยเป็นเก้าเก้าหนึ่งในจุดเริ่มต้นว่า เออผมอยากเข้ามาเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวเลยที่ยังไม่เคยทำ แล้วมันก็เป็นสิ่งเดียวเลยที่เราสามารถเอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ย
เอามาบริหารประเทศได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ก็คือเป็นการตั้งใจของพี่เคนเอง ตั้งใจครับตั้งใจเองครับ
จริงๆคือต้องต้องต้องบอกตามตรงว่า หลายๆคนอาจจะมองแบบนั้นว่าการเมืองเป็นสิ่งที่น่ากลัว
จะมีแต่กระแสลบๆโดนคนด่าว่าอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่ามันอยู่ที่คนครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะทำดีเพื่อประเทศชาติจริงๆเนี่ยไม่มีใครมาด่าเราได้หรอกครับ
มันก็เลยต้องมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเป็นแบบอย่างครับ
ให้กับคนไทยทั้งประเทศเห็นว่า การมาลงการเมืองหรือว่าการบริหารประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
ผลแรกเลยว่าเขาไม่มีหัวหน้าพรรค ไม่มีเลยว่าเป็นพรรคของใคร
เขาคือพลังท้องถิ่นไทยที่เป็นพรรคของคนไทยทั้งประเทศ
นั่นก็เลยทำให้ผมเนี่ยก้าวเข้ามาที่พรรคนี้
ผมมองว่า วันนี้ มันต้องช่วยกันครับ มันคือวิกฤตถึงขั้นสุดแล้ว
ถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันประเทศชาติไม่มีไม่มีทางเจริญ
แล้วก็ไม่มีทางหลุดพ้นจากจากกฎเดิมๆที่มันผูกไว้
คือ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยรู้เลยว่า พรรคของคนนี้ประเทศของคนนี้
พรรคพวกของคนนั้น เบื่อมาก เบื่อมากในการทำอะไรต่างๆ มันติดขัดไปหมด
ผมโดนกับตัวเองผมก็เลยมาเต็มเหนียวเลย
เพราะว่าธุรกิจของผมเนี่ยเวลาคิดอะไรแปลกใหม่
คิดอะไรที่แหวกแนวมาละ ไป เอ่อเหมือน ขัดผลประโยชน์ชาวบ้านเขาละ

ทำไมไม่เหมือนเมืองนอกที่เขาอิสระทางด้านความคิด
และเอาความคิดมาช่วยเหลือประชาชนจริงๆ

จนตอนนี้สามสิบสี่เต็มแล้วเนี่ย ผมผมเจอแต่ แต่แบบสิ่งที่ มันทำให้หดหู่
มันน้อยใจมันว่าเอ้ยทำไมประเทศถึงแบบนี้
สวัสดิการคนแก่ สวัสดิการข้าราชการนะครับ
กลุ่มคนตามต่างจังหวัดท้องถิ่นต่างๆในประเทศชาติของเรา
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตถนนไม่ดีหนทางไม่ดี

คนนี้รวยมาก คนนี้จนติดดิน

คือว่าลงพื้นที่ตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงตอนเนี้ย

ปีนี้เขาเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่

มีคนที่มีความสามารถเก่งๆกันเต็มไปหมดเลย

เราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของของสังคมนะ
ที่มาช่วยทำให้สังคมและก็ประเทศเราเจริญขึ้น

เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติเรา

แล้วพี่ฟิล์มแบบกลัวไหมกับแฟนก็คือ

ครับ แล้วงานทางด้านบันเทิงของพี่ ฟิล์ม ครับ

เพราะว่างานวงการบันเทิงเนี่ยเราก็ยังทำได้อยู่ครับ

ผมไม่ได้ต้องการมาเป็นอะไรนะครับ
แต่ผมแค่ต้องการว่ามาเป็นเสียงเล็กๆเสียงนึงเนี่ย
ที่ทำให้ ประเทศชาติเรามี

เจริญที่มันเข้าไปถึงทุกๆพื้นที่จริงๆ

แต่แค่ว่าช่วงนี้ผมก็ถูกถูกบีบบังคับ
เหมือนว่าให้มาอยู่ในบ้านตัวเองอะครับ
เหมือนว่าให้มาแสดงในในช่องทางของตัวเอง
นะครับ คนก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
แต่จริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่างานน้อยลงเลย
แล้วก็การที่มาโชว์ความสามารถอีกด้านหนึ่ง

แต่นี่คือมาช่วยกันนะครับเป็นส่วนส่วนหนึ่ง

แต่ก็ยังจะได้เห็นพี่ฟิล์มอยู่ ยังได้เห็นอยู่ครับ

อะไรทั่วไปตามที่ถนัดอะไรอย่างนี้ป่ะ ใช่
ครับก็ส่วนใหญ่ก็เอาความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอะครับ
เอามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาช่วยเสนอนโยบายครับ
แล้วเดี๋ยวมันไปวัดกันในตอนที่จะลงเวทีดีกว่าว่า

แต่คือพี่ฟิล์มก็ไม่ได้ลงไปเล่นเองอะไรอย่างนี้ป่ะ จริงจริง

จริงๆแล้วคือในการที่มาสมัครเนี่ยก็ตั้งใจอยู่แล้วละครับว่าจะลงเองครับ
แต่ถ้าในอนาคตท่านลงไปเล่นเองนี่การบันเทิงก็คือต้องตัด อันนั้นต้อง
ต้องต้องดูกันในอนาคตครับว่ายังไง
แต่ผมก็ ทำเต็มที่ครับในทุกๆงานที่ที่ทำ
คือตอนนี้ถือว่าการที่เราเป็นคนในวงการเนี้ยเราได้เห็นอะไรมาเยอะเดินทางไปนู่นไปนี่ เราได้เห็นปัญหาจริงๆของประเทศนี้ป่ะครับ ใช่ใช่โอ้โหเนี่ยลงพื้นที่ของแท้เลยครับ
ครับ ครับ ก็คืองานตอนนี้ยังทำได้อยู่แต่ว่า อนาคตเราจะเต็มตัวมากกว่านี้คงต้องตัด ค่อยว่ากันครับใช่

แต่ว่าณตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้ประชา
ชนคนรุ่นใหม่ออกมานะครับเหมือนแสดงความคิด
เห็นเราก็อยากทำตัวเป็นแบบอย่างอย่างที่ผมบอกไป
ก็เลยเอาตัวเองเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าอาสาที่จะช่วยกันบริหารประเทศครับ
แน่นอนว่ามันต้องมีกระแสด้านลบออกมา พี่ ทิมเตรียม แน่นอนครับ แน่นอนจริง
จริงๆผมมองว่า ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมามารู้ความตั้งใจนะครับ
แล้วก็รู้ว่าตอนนี้รัฐบาลเขาก็ประกาศ ให้คนรุ่นใหม่ออกมา
หลายๆพรรคก็มีเต็มไปหมดเลยที่เป็นรุ่นเดียวกับกับผมหรือว่าอาจจะเด็กกว่าผมด้วยซ้ำ
ออกมาแสดงความสามารถกัน ผมมองว่าคนก็จะก็จะไม่ออกมาพูดในกระแสลบ
วันนี้นะครับคนไทยทุกๆคน ถ้าเรายังมองแต่แต่ลบอยู่ มันก็จะไม่เกิดแรงสนับสนุน
พอมันไม่เกิดแรงสนับสนุน คนรุ่นใหม่ก็จะกลัว กลัวเสร็จก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยช่วยกันครับช่วยกัน
ช่วยกันบอกให้คนที่เขามีความสามารถความรู้ในด้านที่เขาถนัด
เอาออกมาช่วยกันเอาออกมาแสดงความสามารถมาวัดกันที่นโยบาย
และประชาชนคนไทยเขาจะเป็นผู้ตัดสินเอง ว่าใครที่เขาจะเลือกมาช่วยกันบริหารประเทศ

เพราะว่าพี่ฟิล์มบางทีแบบเราอาจจะเป็นดารา อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่แบบคนรุ่นใหม่ธรรมดาทั่วไป อะไรเงี้ย คนอาจจะมองว่าเราใช้ ฐานฐานของดารามาสมัครหรือเปล่า ครับ ครับครับ ครับ อ่าจริงๆแล้วผมอยากให้มองว่า มันเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วการที่
จะเข้ามานะครับ มาบริหารประเทศเนี่ย
หรือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าประชาชนคนไทยเขามีความคิดครับ
เขาไม่เลือกที่พกความเป็นดาราหรือความเป็นนักร้อง
เขาเลือกที่ความสามารถและนโยบายคุณเนี่ยทำได้จริงไหม
เดี๋ยวนี้คนไทยฉลาดครับเดี๋ยวนี้เราดูโลกกว้างขึ้น
เราวิเคราะห์ได้เราคิดได้ว่าใครเหมาะกับอะไร
วันวันนี้คำว่า อาสาของผมเนี่ยผมอยากเป็นส่วนส่วนหนึ่ง

ที่มาเป็นเสียงแทนประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ว่าเราควรจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นครับ
อ่าแล้วที่แบบพี่พิมตอนนี้ก็คือพี่พิมเรียนต่อปริญญาเอกถูกไหม

ก็คือเรียนด้านนี้โดยตรง ด้านนี้โดยตรง

มันก็เอาความรู้ทางด้านที่เรามีเนี่ยนะครับ

มุมมองต่างๆ แล้วก็ สนับสนุนพรรคเต็มที่
เพื่อให้นะครับนโยบายต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จ

แต่แต่หลายๆคนตอนนี้เขาก็เขาก็ยินดีเพราะว่า
คือมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
คือวันนี้ ไม่ใช่ผมคนแรก
มี ปลื้มมีโอ้เต็มไปหมดเลยที่เป็นคนเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ

วันนี้ก็เลยบอกว่าคำว่าอาสาผมเนี่ยทุกๆคนจะ
จะรู้ถึงถึงจิตใจผมทันทีเลยว่า
รู้อยู่แล้วมาเนี่ย บางทีจะมีบางกระแส

มันต้องออกมาช่วยกันแบบนี้ครับครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ